ไลน์หน้าจอข่าวเย็นไทยรัฐเชิญชวนคุณผู้ชมพูดคุยเกี่ยวกับมาตรการชิมช็อปใช้
ตอนนี้เหลือสิทธิ์น้อยเต็มที

ใช่ค่ะประมาณหกหมื่นเท่านั้นเองเป็นการเช็คหน้าเว็บไซต์ล่าสุดเนี่ยนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามคือก่อนหน้านี้เราถามว่าใครลงทะเบียนแล้ว
ไปจังหวัดไหนใช้แล้วมันเป็นยังไง
วันนี้ขอเสียงคนลงทะเบียนไม่ได้หน่อยดีกว่า
ดิฉันค่ะพิมพ์ได้เลยไหม

ตอนนี้หลายคนนะยังไม่สามารถที่จะลงทะเบียนได้
แล้วก็สิทธิ์เองก็เหลือน้อยลงเต็มทีแล้วนะคะ

จะมาปัดฝุ่นแก้ปัญหาตรงจุดช่องโหวช่องว่างต่าง

ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ยังลงทะเบียนไม่ได้

มีความสามารถในการลงที่ริบหรี่มาก

อยากให้เฟสสองมาแบบติดเลย
เว้นระยะไปตอนไหนอะไรอย่างไร
อยากให้ลงง่ายกว่านี้แนะนำอะไรกันเข้ามาก็ได้นะคะ

ค่ะปัญหาที่เจอในเฟสแรกมีอะไรบ้าง
ส่งมาบอกเรานะคะ ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้

แต่ว่ามันมีปัญหานะการใช้
คืออย่างที่คุณสุภาษาราบอกไป

ตอนนี้กระทรวงการคลังบอกว่า
ฆาตโทษเลยนะคะสำหรับผู้ประกอบการ

อย่างร้านค้าต่างที่มีการไปลงทะเบียน
รับสิทธิ์ที่จะร่วมโครงการนี้

คือเวลาชาวบ้านชาวช่องเข้าไป

ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้ครั้งเดียวให้หมดหนึ่งพัน
แต่สิ่งที่ทำออกมาค่อยทยอยออกมาเรื่อยนะ

คุณใช้สิทธิ์ หนึ่งพัน ได้
คุณก็ไปที่ร้านสะดวกซื้อหรือร้านต่าง
แล้วปรากฏว่าไปบอกเขาว่าคุณมีสิทธิ์นะ
ที่จะใช้หนึ่งพันบาทสิ่งที่เขาทำคือ
ให้เป็นคูปองคุณมาเลย หนึ่งพัน บาท

นั่นเป็นการบังคับซื้อไกล

ซื้อของฉันเท่านั้น หนึ่งพัน บาท
เอาแล้วถ้าดิฉันอยากซื้อสามร้อยบาทก็ไม่ได้เหรอ
ไงนั่นไงก็เลยกลายเป็นปัญหานะคะล่าสุดค่ะ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

ออกมาย้ำเตือนผู้ประกอบการห้างร้าน

ห้ามเอาเปรียบประชาชนที่ได้รับสิทธิ์
ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของคูปอง หนึ่งพัน บาท

เพื่อให้ประชาชนซื้อของเฉพาะในห้าง
หรือว่าร้านของตัวเองจนกระทั่งเต็มวงเงิน
และบางร้านนี่แสบกว่านั้นคือภายในวันเดียวด้วย

บางคนอยากจะเอาไปจ่ายค่าโรงแรมบ้าง

ทั้งชิมทั้งช็อปและทั้งใช้

ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าหากได้รับการร้องเรียน

จะจัดการขั้นเด็ดขาดด้วยการยกเลิก

สำหรับร้านค้าต่างที่มาร่วมโครงการ

สำหรับประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ หนึ่งพัน บาท

ภายในหนเดียวภายในวันเดียว
ท่านสามารถใช้เรื่อยไปนะคะ

ก็ต้องตามจังหวัดที่ลงทะเบียนเอาไว้ด้วยนะคะ

ส่วนแรกเรียกว่ากระเป๋าที่หนึ่ง ส่วนนี้ค่ะรัฐบาลจะเติมเงินไปให้เลย หนึ่งพัน บาท ค่ะ
บาทเนี่ยท่านเอาไปชิมไปช็อปไปใช้อะไรได้ก็ได้ภายในวงเงินที่กำหนดก็คือ หนึ่งพัน บาทถูกไหม
ส่วนกระเป๋าที่สองเนี่ยค่ะกระเป๋าที่สองเนี่ยมีความน่าสนใจเพราะว่าอาจจะสานต่อในเฟสสอง
ส่วนที่สองกระเป๋าที่สองเนี่ยก็คือประชาชนสามารถเติมเงินเข้าไปได้
สูงสุดคือร้อยละสิบห้ามูลค่าที่จะได้รับสูงสุดคือไม่เกิน สี่พันห้าร้อย บาท
หรือมูลค่าที่ท่านใช้จ่ายทั้งหมดคือ สามหมื่น บาทต่อคน
คุณผู้ชมเงินส่วนนี้กระทรวงการคลังบอกว่าจะได้รับเงินคืนไม่เกิน
เดือนหลังจากที่สิ้นสุดโครงการ
และที่สำคัญนะคะสำหรับเฟส
สอง โครงการชิมช็อปใช้กระทรวงการคลังตอนนี้เร่งศึกษาอยู่นะคะว่าเอ๊ะ
เฟสที่หนึ่งที่มันออกไปแล้วเนี่ยผลกระทบมีอะไรบ้างปัญหามีอะไรบ้าง
แล้วอาจจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ต่อเนื่องทันทีเลยภายในเดือนตุลาคมนี้
และจะเปิดลงทะเบียนเพิ่มอีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านคน
แต่จะมีการปรับสิทธิประโยชน์กันใหม่คืออาจจะไม่มีละ
เรื่องของการแจกเงินฟรี หนึ่งพัน บาท แต่อย่างที่บอกไปค่ะ
จากเดิมเนี่ยถ้าเกิดว่าที่เราทราบกันคือคืนเงินสูงสุด สี่พันห้าร้อย บาท
ก็อาจจะเป็นเพิ่มขึ้นเป็น ห้าพันห้าร้อย บาทถึง หกพัน บาท
เพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายแทนนะคะ
ส่วนระยะเวลายังต้องกำหนดคือยังต้องกำหนดให้ใช้ได้
ถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้เหมือนเดิมนะ
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ลองดูนะคะ

เขาบอกว่าคือในทุกวันเนี่ยนะคะ
จะมีคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ประมาณร้อยละยี่สิบ
เพราะฉะนั้นแล้วลองดูเที่ยงคืนปุ๊บลองเข้าไปดู

ใช่ถ้าเกิดว่าใครที่พลาดโอกาสเฟสแรกไป

ตุลาคมนี้เพิ่มให้อีก หนึ่งถึงสอง ล้านลาย

แต่จะได้สิทธิ์ในส่วนกระเป๋าตังค์ส่วนที่สอง